ต้อนรับร้อยปีของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เตะไปให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงฝัน

เราไปติดตามพร้อมกันกับคุณวรปัตรอรุณภักดี
พร้อมรายงานสดจากสถานที่จัดงานครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กันที่
อาคารวิชินดานะครับสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ก็มีงานนิทัศกาลซึ่งถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
อีกหนึ่งหน้าประติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
กับงานครบรอบหนึ่งร้อยปีสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในชื่อที่ว่าเตะให้ไกลไปให้ถึงฝันนะครับ
ด้านหลังของผมนะครับเป็นบรรยากาศของการเดินทางมา

ที่สนใจจะบริจาคในการร่วมสนับสนุนโครงการสำคัญนะครับ
เป็นโครงการที่ชื่อว่าฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลก
ในการเปิดโอกาสให้กับทั้งภาคเอกชนหรือว่าบุคคลที่สนใจ
รวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับร่วมบริจาคเข้ามาที่บัญชีกลาง

ในการสารฝันบอลไทยไปบอลโลกนะครับ
บริจาคล่าสุดนั้นน่าจะทะลุไปที่ห้าสิบล้านบาทแล้วนะครับ
แล้วคาดว่าถ้าเกิดมีการเปิดเผยจริงเนี่ย
ทะลุหลักร้อยล้านบาทแน่นอนนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศในห้องประชุมนั้นพิธีการยังไม่ได้เริ่มนะครับ
ก็ยังมีการเตรียมความพร้อมกันอยู่แล้วก็มีการแสดงดนตรีนะครับ
เลงขับกล่อมให้กับแฟนแล้วก็บรรดาแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในวงการฟุตบอล
แล้วก็บุคคลที่สนใจจะเข้ามาร่วมในการสานฝันฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกนะครับ
พิธีการในงานคร่าวๆนะครับก็จะมีพิธีการตอนประมาณ สองทุ่มโดยประมาณนะครับ
ก็จะมีการแสดงดนตรีจากนักฟุตบอลชายแล้วก็นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
นอกจากนี้ทางนายกสมาคมพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับก็จะมีการกล่าวในเรื่องของโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับ
ว่าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยใน หนึ่งร้อย ปีก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
จนถึงวันนี้ที่มีการจัดงานนั้น อนาคตของบอลไทยจะไปในทิศทางไหนครับ
นอกจากนี้ยังมีวิดิทัศน์แล้วก็การแสดงนะครับในชุดเตะให้ไกลไปให้ถึงฝัน
ซึ่งเป็นแคมเปญสำคัญนะครับแคมเปญที่จะทำให้แฟนฟุตบอลไทยนั้นมีความหวัง
และก็มีความสุขกับโปรเจกต์ของทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกนะครับ
แล้วก็ยังมีพิธีการในการมอบเงินสมทบกองทุนฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
มอบเงินสนับสนุนนะครับกับทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับในฐานะตัวแทนของสมา

ซึ่งบรรยากาศในงานนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะรายงานกลับไปเป็นช่วงนะครับ